สุดท้ายปลายทางแล้วเนี่ย คิดว่า จะปราบได้ไหม
คือผมเชื่อว่าถ้า ทางเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับ
เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ผมเชื่อว่าปราบได้นะ
เพราะว่าเที่ยวนี้ก็ถือว่าโจ๋งขึ้นมาก
แล้วก็อึกกระทึกคึกโครมมากกลางกรุงเทพเลย
แล้วคนที่ไปจับเนี่ยก็คือทางผบชนไปจับเอง
นหนึ่งไปจับเองถูกไหมครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย ผมก็เชื่อว่า งานเนี้ยนะครับ
มันต้องต้องจัดการนะครับไม่งั้นเนี่ย
ประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็น ที่รวมของอาชญากรรมเลยนะ
ถูกไหมครับแล้วผมต้องเรียนคุณภาคภูมิ

ให้เรื่องนี้ถึงท่านนายกรัฐมนตรี
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาท่านนายกก็ยังไม่เคยออกมาพูดเรื่องนี้เลย
ถูกไหมอย่างเมื่อวานเนี้ยผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ได้ถามเรื่องนี้กับ ท่านนายกรัฐมนตรี

แต่ว่าท่านต้องรู้แหละเพราะว่าพลเอกชายชาญหรือบิ๊กช้างเนี่ยก็ตอบ
ในฐานะเป็นตัวแทนท่านนายกรัฐมนตรี เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อ